คุณผู้ชมครับสำหรับภารกิจในสัปดาห์แรก
ผมคงต้องบอกว่า สิบสี่ สาวงามของเรานี่
มีความทุ่มเท และก็พยายามกันอย่างเต็มที่
และตอนนี้ผมก็มีผลการตัดสินอยู่ในมือแล้วเลยครับ
ขอเรียนเชิญ สิบสี่ สาวงามครับ
สาวงามทั้ง สิบสี่ ท่าน นี่คือภารกิจในสัปดาห์แรกนะครับ ที่ทุกคนได้ทุ่มเท แล้วก็พยายาม แต่แน่นอนนะครับ ในทุกการแข่งขัน ผู้ชนะจะมีได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น และอย่าลืมนะครับว่าผู้ชนะสำหรับภารกิจแรกนี้ คุณจะมีโอกาสได้ถ่ายแบบขึ้นปกกับ
และตอนนี้ผลการตัดสินก็อยู่ในมือของผมแล้วละครับ

และสำหรับสาวงามที่ได้คะแนนสูงสุด
สำหรับภารกิจนี้ได้แก่หมายเลข
ได้แก่หมายเลข หมายเลขสี่ออนแอนครับ

สาวงามที่เหลือ สิบสาม ท่านครับ ได้ฟังข่าวดีของอ้อนแอนแล้ว
คราวนี้เรามาฟังข่าวร้ายกันบ้าง
ผู้ที่ได้คะแนนน้อยสุดในสัปดาห์นี้

หมายเลขหนึ่งแครอทครับ
และหมายเลข

สองสาวยืนอยู่กลางเวทีของเรานะครับ
น่าจะเป็นจุดที่ทั้งสองท่านนี้ไม่อยากจะยืนอยู่
คณะกรรมการครับคอมเมนต์ก่อนนะครับว่าทำไมถึงเลือกออนแอนและทำไมถึงเลือกแครอทและน่ารักมายืนอยู่กลางเวทีครับ อันดับแรกเลยนะคะจะบอกว่าการที่พวกเราทุกคนตัดสินเนี่ยเราตัดสินจากภาพที่เราเห็น นะคะไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนที่มายืนอยู่ตรงนี้
เกี่ยวกับ pose ต่างๆ เกี่ยวกับสีหน้าท่าทางและ prop คือมงกุฎ
ใครที่ไม่มีมงกุฎเนี่ยเราจะคัดออกกันทันทีนะคะ
ส่วน ออนแอน ออนแอนเนี่ยออนแอนที่ได้เนี่ยเพราะโพสทุกอย่างคือดีหมดมือสีหน้าและมีมงกุฎนะคะ
ส่วนน่ารัก น่ารักที่น่ารักไม่ได้เนี่ย เพราะหน้าตาเลย
ความที่ไม่มีความสดใส

มันดูแววตาไม่มีประกาย

คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับทั้งแครอท

กลับไปร่วมแถวกับเพื่อนๆ
เพื่อจะได้ทำภารกิจต่อในสัปดาห์หน้า
ที่กำลังจะถูกแขวนอยู่สองท่าน
ได้เลือกเพื่อนของเธอหนึ่งท่านนะครับ
กลับไปสู่กลุ่มแถวของสาวงามที่เข้าประกวดด้วยกัน

ณตอนนี้น่าจะเป็นจุดที่คุณ happy ที่สุด
แต่น่าจะเป็นจุดที่ลำบากใจที่สุด

คือแบบเคยได้ยินคำว่าทุกขลาภไหมคะ?

ฉันได้รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าฉันต้องมาตัดสินเพื่อนที่
ที่เราแบบร่วมกิจกรรมกันมา
ออกไป ไปยืนอยู่บนเส้นด้าย
คนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งกลับเข้าไป
ซึ่งตอนนี้แอนบอกตรงๆเลยว่าแอนก็ยังเลือกไม่ได้

ไม่ได้แบบต่างกันมากหรืออะไรยังไง
ก็แบบยังคิดอยู่ว่า เออเรา
ผมจะให้เวลาอ้อนแอนอีกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ
แครอทครับ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นถูกเลือกให้กลับหรือถูกเลือกให้แขวน

แต่ว่าหนูก็เข้าใจแล้วก็จะยอมรับมัน อืม

ไปพิจารณา ดูหน้าเพื่อนทั้งสองท่าน

จะส่งใครกลับเข้าสู่แถว

หรือว่า น่ารัก

เราไม่ได้ตัดสินเพียงแค่

น้องแครอทนะคะ ได้ทำงานได้ร่วมกิจกรรม

ความตั้งใจของน้องแครอทนั้นมีมากแค่ไหน
แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาเห็นกันว่า
น้องแครอทอาจจะได้ถูกโหวตกลับไปยืนอยู่

นั่นก็หมายความว่าถ้าแครอทชนะใจเพื่อน
และผู้ชนะเลือกแครอทกลับไปที่แถวนั้น
นี่เป็นเพียงแค่ภารกิจในสัปดาห์แรกก็เข้มข้นขนาดนี้

น้องแครอทของเรานี่จะถูกเลือกให้กลับไปที่กลุ่มหรือเปล่า
หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งที่จะถูกเลือก

ถ้าพวกคุณไม่ตั้งใจไปให้ถึงฝัน
เข้าใจไหมครับ
และสำหรับสาวท่านใดที่อัดอั้นตันใจ
และความสนุกแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกนะครับ

ครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อน

ความตั้งใจความมุ่งมั่นของเรา
แล้วก็ได้รับ ได้รับเลือกให้เป็นคนที่ชนะในสัปดาห์นี้

แต่หลังจากนั้นเราจะแบบเฮ้ยเราต้องเลือกคนที่ออกไปแล้ว
ความรู้สึกหลังจากที่โดนประกาศ
เป็น สองคนสุดท้ายที่จะต้องถูกแขวนนะคะ
ก็ว่าแย่แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ
เรายังได้ประกาศเป็นผู้ถูกแขวนด้วย
มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบ ฉันทำไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
มีคนพูดถึงขนาดว่าถ้าวันนี้เป็นวันตัดสินแครอทชนะ
แต่วันนี้แครอททำให้แอนเห็นว่า น้องต้องดีกว่านี้ดิ น้องต้องพัฒนากว่านี้ดิ
แต่น่ารักนี่ก็คือ เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแบบวันนี้น้องอาจจะไม่ถนัด
จริงหนูตั้งใจมากกับการถ่ายรูปครั้งนี้
แล้วพอผลมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย

รูปมันก็คงไม่สวยจริงๆ

จริงๆเสียใจมากนะที่เห็นยิ้มเงี้ยแต่แบบ

ไม่ได้ออกแต่มันก็มีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ได้ขึ้นรอบ final
เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคุณทุกย่างก้าวคุณต้องมีสติ
แอนไม่ได้พูดในฐานะที่ว่าแอนเก่งกว่า
เสียใจค่ะ แต่ว่า ยังไงก็ mission หน้าก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ต่อ

ที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกอง
ประกวด Miss International Thailand เพราะเธอส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่า
โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป
และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
เธ่หายไปข้างหน้ากันเป้าหมาย
ที่เคยแรงแรง
การสดลงตลับ
Washing
Sos
ทั้งที่สุดท้าย
และที่หายไปสิ่งหนัง
สวัสดีครับ